ข่าวต่อไปจะให้คุณผู้ชมดูการแข่งขันเรือเร็วในคลอง

เรือบินอย่างที่ผมบอกไหมคุณวราพร

คือไม่คิดไม่ฝันว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นนะครับ

ตื่นตะลึงกับความเร็วไม่พอ

อ้าวแล้วคนขับเรือไปไหนอะ

นาทีเรือบินรอบหน้าสู้ใหม่ค่ะ
คลองวัดเจดีหอยปฐุมธานีลูกแม่ละมัย

โอ้โหถ้ากีฬาที่ใช้ความเร็วแบบนี้ต้องระวังจริงนะฮะเนี่ย